แต่วันนี้มีประเด็นเรื่องราวเมื่อวานนี้
เป็นวันดีของไทยรัฐของเรานะ
เรามีสีสันความสนุกภายในงานเลี้ยงประจำปี
ของผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ปีนี้นะคะครบรอบหกสิบหกปีแล้วค่ะ
ความผูกพันสารสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น

มาร่วมแสดงความยินดีกับไทยรัฐกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ

ตัวแทนจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ปีนี้ค่ะเดินทางมาถึงปีที่ หกสิบหก แล้ว
ภายใต้ชื่อว่า หกสิบหก ปีแห่งความผูกพัน

ก็มีตัวแทนผู้จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ
โดยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานกรรมการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มูลค่ารวมทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ

กองทัพดาราจากทั่วฟ้าเมืองไทย

แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับก้าวต่อไป
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญขอให้แข็งแกร่ง

ก็ยังไงติดตามรับชมข่าวสารดีนะคะ
ได้จากทางไทยรัฐทีวีของเรา
รับรองค่ะว่าสนุกสุดจริงค่ะ
ครบรอบ หกสิบหก ปีของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ

นำเสนอข่าวดีแล้วก็รวดเร็วทันใจทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ขอบคุณเลยขอขอบคุณแทนไทยรัฐด้วยนะครับ
ที่ให้การสนับสนุนไทยรัฐมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็พวกเราเหล่าศิลปินดารานะครับ
ยังไงที่มีโอกาสก็จะมาที่นี่ในทุกปีนะครับ
มาร้องเพลงมามอบความสุขให้กับแฟนชาวไทยรัฐ
นอกจากนี้นะคะเหล่าคนบันเทิงยังขนความสนุกมามอบแบบจัดเต็มให้บนเวทีค่ะ

คนนี้เต็มตลอดปออนบนั่นเองนะคะค่ะ

มีไมค์ทองคำแล้วก็เหล่านักล่าฝันด้วยนะคะ
คุณปอนบคุณหนิงคนึงพิมพ์
แล้วก็หนุ่มคนบ้านเดียวกันไผ่พงศธรค่ะ
ตามมาด้วยทัพจากนางเอกวิกสามพระรามสี่นะคะ
ที่ก็ขึ้นโชว์เสียงร้องเพราะๆกับหน้าสวยๆ ทั้งยายาอุรัส ยา อะฮะ
แต้วณฐพร มิ้นท์ชาลิดา น้ำตาลพิจักขณา
แล้วก็พระเอกสุดเกลียนหนึ่งเดียวบอยปกรณ์
มาพร้อมกับของขวัญสุดน่ารักเช่นที่ผ่านมาค่ะ

คุ้นเหมือนว่าเพลงนี้ยาย่าร้องเมื่อปีที่แล้ว

หนุ่มมาเรียกเสียงกรี๊ดทั้งเป้อารักษ์

กับเพลงยอดฮิตที่ร้องตามกันได้ทุกคนค่ะ

ขณะเดียวกันที่วิกหมอชิดก็ไม่น้อยหน้านะคะ
เหล่านางเอกสาวขวัญอุสามณีปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
ปรี้ยวทัศนียาโบธัญสุภางยุ้ยจิรนัน
และหวานใจอย่างทันธนากรมามอบความสุขด้วยเสียงเพลงเช่นเดียวกันค่ะ

บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็ว

ก็ยังไม่

ว่าความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ
เพลงนี้ร้องตามได้รู้อายุเลยนะคะ

ส่วนค่ายหนังอารมณ์ดี จี ที เอช ค่ะ
ส่งสองหนุ่มหน้าใสขวัญใจวัยรุ่น
อย่างต่อธนภพและแบงค์ทิติ
กับความหล่อแบบแพ็คคู่มาเอาใจแฟนๆกันด้วยค่ะ

จัดแน่นทั้ง อาร์ เอส ได้แก่มดณปภัส พ้อยพรวรา

ที่ก็จัดโชว์สุดอลังการพร้อมลีลาแดนซ์สุดสะบัด

เมื่อกี้ฝั่งอาร์เอสใช่ไหมมาดูฝั่งอาแกมมี่กันบ้าง
ส่งบี้สุกริตมากุ๊บกิ๊บมาไหม

มาพร้อมกับลีลาแดนส์ประจำตัวนะครับ
พร้อมด้วยนักร้องสาวเหน่อมหาเสน่ห์

รวมถึงเน็ตไอดอลวัยใสพลอยชมพู แล้วก็สองหนุ่มจากบ้านดาวดิวอรุณพงษ์และอ้นกรกฎมาสร้างความสนุกบนเวทีด้วยจ้า
กับพี่วันใด พี่แทบจะเหาะจะเหินมันเดินแผ่นดินไม่ได้ หากน้องทำโกรธทำขึง ตึงตึงกับพี่วันใด
คนเราเป็นพันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ

ไม่ทัน เข้าประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอ
อคือฉันเป็นห่วงห่วงห่วง

มีคนดูแลสักหน่อยไหมเออบอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ ก็สุดยอดจริงๆนะคะ พลังไม่ตก เลยที เดียว ใช่ ค่ะ
ที่ไม่พลาดมาร่วมสร้างความสุขทั้งเสียงเพลงแล้วก็ท่าเต้นมันๆ
ปล่อยมุกกันกระจายสร้างความคลื้นเครงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ต้องยกให้กับสองพิธีกรคู่ซีคู่หาจากรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
พี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็พี่เป๊กกี้ศรีธัญญา
ที่ก็มาพร้อมกับผู้เข้าแข่งขันในรายการ
อยู่ในรายการเนี่ยว่าว่าสนุกแล้วนะ มันแล้วนะ ค่ะ
แต่พอโชว์สุดสนุกยิ่งกว่าคุณผู้ชม
นฉันเป็นคนเคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้อง